มันก็ใช้มุกเดิมวนอยู่ไม่กี่มุกอะค่ะคราวนี้มาอีกแล้ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกับพิธีกรคนนึงเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่ามิจฉาชีพมาติดต่อเธอ
ติดต่อมาแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินระดับประเทศ

แล้วเธอโอนไปจริงศูนย์เงินล้านหนึ่งอะค่ะ
โหถูกหลอกแบบไหนเนี่ยถึงเสียเงินไปได้ตั้งล้านหนึ่ง
เดิมเลยต้องโอนตังมาให้ตรวจสอบก่อน

แล้วท้ายที่สุดเธอโอนเงินไปจนเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ
คุณต้นอ้อพัทธิมาโกมลบวรกุลเนี่ยนะคะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็เตือนภัยว่าเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคุณ
เมื่อวานนี้แล้วก็บอกว่าอ้อตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพ
อ้างว่าเป็นตำรวจสพเมืองระนองอ้อเสียเงินไปหนึ่งล้าน
เงินนี้อ้อเก็บมาจากการทำงานด้วยความยากลำบาก
ก็เลยอยากแชร์อยากเล่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วอยากให้ตำรวจจัดการให้ได้สักทีนะคะกับกลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้
คือมิจฉาชีพเนี่ยนะเขาแจ้งว่าคุณอ้อเป็นผู้ต้องหา
ฟอกเงินระดับประเทศเป็นคดีอาญานะ
ตอนนั้นที่คุณอ้อได้ยินตกใจมากเลย
ทำไงเราไม่เคยทำสิ่งผิดกฎหมายเลย
แล้วฝั่งมิจฉาชีพเนี่ยก็บอกว่าเออเนี่ยมีชื่อของคุณอ้อเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา

ตอนนั้นคุณอ้อก็บอกว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่า

แล้วฝั่งที่เป็นมิจฉาชีพเขาขู่มาว่า
อุ๊ยคุณไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวจะเพิ่มข้อหามินประมาทเจ้าหน้าที่นะ

หลังจากนั้นเนี่ยคือคุณอ้อก็บอกแหละว่า
อยากให้ความร่วมมือกับตำรวจอยากยืนยันความบริสุทธิ์ด้วย
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยนะคะคุณอ้อเนี่ยเขายังขอดูบัตรดูบัตรตำรวจก่อนที่จะให้ปากคำนะ
แล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมนี่อันนี้
อันนี้คือที่มิจฉาชีพเขาส่งบัตรตำรวจมาให้ทางไลน์
แล้วก็พูดแบบรายละเอียดคดีหมายเลขนู้นนี้นั้น

แล้วมิจฉาชีพก็บอกค่ะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเงิน
เอาเงินของคุณอ้อมาตรวจสอบก่อน
เป็นเงินของกลางนะจะส่งให้ปปงตรวจสอบ
คุณอ้อก็เลยยอมโอนไปให้หมดบัญชีไง
พอวางหูเท่านั้นแหละเข้าไปดูในไลน์
เอ้าข้อมูลที่เขาส่งมานี่คือลบออกไปหมดเลย

ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะคะคุยกับคุณอ้อ
คุณอ้อเขาบอกว่าอยากให้ข้อมูลเผื่อใครจะโดนแบบนี้
บัญชีที่โอนเงินไปให้เนี่ยคือธนาคารเกียรตินาคินนะ
ชื่อบัญชีเนี่ยชื่อนางสาวธนัทสะสิตาสัชชาพงศ์
แล้วคุณอ้อบอกว่าจริงอ้อก็เคยดูข่าวพวกแก๊งมิจฉาชีพนะ
แต่ตัวอ้อเองทำธุรกิจกับต่างประเทศไง
แล้วมันตรงกับที่ข้อมูลที่คนที่เป็นมิจฉาชีพโทรมาหลอกเลย
เลยไม่ได้ระวังตัวลองฟังเสียงคุณอ้อนะคะ
ตั้งใจอย่างเดียวเลยว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะเราไม่ได้ทำเราก็จะให้ความร่วมมือกับตำรวจอืมเขาก็ขู่มา ว่าถ้าพี่ให้ข้อความเท็จก็จะมีอีกข้อหาคือถ้าพี่ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจก็จะมีข้อหาขัดขืนคำสั่งตำ อืม
ถ้าพี่เอ่อไม่เชื่อตำรวจก็แบบหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยคือแบบมีทุกอย่างอะที่พูดมา หมดเลยอะจนพี่อะนั้นฉันให้ความร่วมมือทุกอย่างครับ
แบบเออตอนนั้นก็คือพี่ก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยถามอะไรมาตอบหมดแล้วเขาก็บอกว่า
เขาต้องยึดเงินของพี่ไว้เป็นของกองกลางอะไรอย่างนี้
เหมือนของกลางอะไรอย่างเงี้ยเพื่อส่งไปให้ปปงก่อน
เพื่อตรวจสอบ คือตอนแรกอะพี่ได้ยินข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ว่ารูปแบบเขามายังไงบ้าง จนมันมาเจอมาเจอกับตัวเราเอง
พี่ก็ไม่รู้ว่านี่คือแก๊งคอร์เซนเตอร์
เพราะบังเอิญพี่เคยทำธุรกิจต่างประเทศ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้คุณต้นอ้อเอง
ก็แจ้งความแล้วนะที่สอนอทองหล่อเอาเอกสารให้กับตำรวจ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบกับธนาคารด้วย
คุณผู้ชมมีคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วจริง
ดังนั้นไม่อยากให้คนที่ดูข่าวเที่ยงของเราตกเป็นเหยื่อ
ไม่มีจริงนะคะการที่จะให้คุณโอนเงินไป
เพื่อให้เขาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวบอกว่าจะโอนเงินคืนให้

น้องต้นอ้อนี่เป็นพิธีกรใช่ไหม ช่องรายการหนึ่งอะเนาะเออนะฮะใช่ค่ะ
มีคนถามไปเยอะเลยโอ้โหโดนหลอกได้เป็นล้านแบบนี้นะฮะ